มาดูที่เรื่องของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์
กับเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าอยากจะให้เป็นเจ้าบ้านที่ดี
ใช่ต้อนรับเขากลับมาหน่อย
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
สถานการณ์เริ่มคลี่คลายในทุกอย่างแล้วนะคะ
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ก็ได้ขอบคุณทุกฝ่าย
ที่ให้ความร่วมมือและบอกว่า
หลังจากนี้อยากจะให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ

ผมว่ามีคนมาเที่ยวประเทศเรายังดีกว่าไม่มี
ดังนั้นคนจีนเนี่ยมันมหาศาลนะ

ถ้าเราจัดต้อนรับเขาดีแล้วก็วางแผนดี

ดังนั้นเราควรมีขบวนการจัดการ

ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นโรงแรม
เราสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ
ร่วมมือกับไกด์นะครับ พี่น้องผมมีความสำเร็จในการร่วมมือกับพี่น้องไกด์
แล้วก็กรมการท่องเที่ยว
ที่ไหนก็ตามนะที่เราร่วมมือกัน
ผมว่า ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเลย